มาดูเหตุการณ์หลอกรักออนไลน์มาให้เห็นอีกแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์
เขาบอกว่าหลอกรักกับพี่ไม่ว่าหรอก
แต่ถ้าเกิดว่ามาหลอกเอาเงินพี่หลักสองล้านเนี่ยพี่จะไม่ยอมนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งผ่านรูปโปรไฟล์แชท
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยขาวสวยมวยเอ็กซ์ตัวเล็กน่ารัก

คุยกันได้ประมาณสักสองปีค่ะคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าเธอมารู้ว่าเธอโดนหลอก
เพราะว่าโอนเงินไปให้แล้วนะคะ
โอนเงินไปให้สองล้านสามแสนบาทภายในสองปี
เสื้อดำเนี่ยคือคนที่โดนหลอกส่วนผู้หญิงเนี่ยคนที่เอารูปเธอเนี่ยไปเป็นรูปโปรไฟล์แชท
แต่คนที่คุยจริงชื่อว่าสาวใบปอคือไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะชมนะนี่ไง
เดี๋ยวนะ ซ้ายคือรูปโปรไฟล์ที่ไปขโมยเข้ามา ขวานี่คือใบปอ ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีลูกมีผัวแล้วเมื่อกี้ลูกผัวเข้ามาด้วย
นั่นสิเธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมนะคะเพราะเธอได้รับความเสียหาย
ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองคนก็เสียหายพอกัน ครับ
ฝ่ายชายเนี่ยเสียหายโดนหลอกให้โอนเงิน ใจเสียทั้งเงิน
ก็เลยกลายเป็นฉายาตอนนี้เอ็มโอนไวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้หญิงก็ถูกหลอกเอารูปไปแอบอ้างแสวงหาผลประโยชน์
อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปฉันก็มีลูกมีสามีอยู่แล้วค่ะ
อย่ามาทำกับฉันแบบนี้เลยนะสุดท้ายไปแจ้งความที่สนประชาชื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณเอ็มผู้ชายที่โดนหลอกบอกว่ารู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง
ชื่อว่าใบปอผ่านโปรแกรมแชทที่บอกว่าสาวสวยเนี่ยเพราะไปดูรูปโปรไฟล์ไง
คุยกันสักพักใหญ่จนไว้เนื้อเชื่อใจกันสุดท้ายขอแลกไลน์เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ฉันและเธอ
เพราะผู้หญิงเนี่ยถามว่าเราก็ถามคุณเอ็มนะว่าคุณเอ็ม
ไปรักผ่านออนไลน์ทำไมไปหลงเสน่ห์เขาได้ขนาดนี้

ไม่เคยเจอกันแม้แต่ครั้งเดียว
แล้วอะไรที่ทำให้เขาหลงรักในขนาดนี้
คุณใบปอเอาใจเก่งมากเอาใจผ่านออนไลน์ค่ะ

ก็อาจจะคงถามไทย
อันนี้คุณใบปอเนอะที่เป็นไปหลอกเขานะ

คุณเอ็มบอกว่าเอาใจเก่งขนาดนี้หวั่นไหวสิคะ

คุณผู้ชมคุณเอ็มบอกว่านัดเจอกัน

ครั้งล่าสุดถึงวันนัดเจอ
ใบปอบอกว่าถูกรถชน

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณเอ็มกันหน่อยนะคะ

เออก็แบบมีค่าใช้จ่าย

ประมาณอีกสี่เดือนต่อมาเนี่ย

ก็ไม่มาอีกสองครั้งสามครั้ง
เพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบเหมือนแบบมาสะกิดให้เราตื่นอะ

แบบนี้มันไม่ใช่แล้วมึงมันมึงโดนหลอกแล้ว
มันมันให้ความสำคัญกับเราอะ มัน
เขาโทรมาหาแบบโทรมาคุยอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เอกใจแหละ มีการ

เขาไม่เคยถูกใครให้ความสำคัญขนาดนี้
คือพอไม่ใช่เรื่องของตัวเองบางคนฟังก็อาจจะรู้สึกขำ
แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยไปเชื่อได้ยังไงคนในโลกออนไลน์
แต่เอาจริงนะคนไม่เจอกับตัวไม่รู้นะ
ในวันวันหนึ่งที่อยู่มีผู้หญิงคนนึง
รักเราเป็นห่วงเราดูแลเอาใจใส่เรา
แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
คุณเอ็มเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยตายแล้ว
ลอยเหมือนเทพบุตรเลยนะโดนเอาใจใส่แบบนี้
ก็เลยโอนเงินไปให้ขอกี่ครั้งก็โอนเงินไปให้นะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมารู้ว่าตัวเองโดนหลอกเนี่ย
เพื่อนแหละบอกว่าไม่ใช่แล้วไอ้พฤติกรรมแบบนี้

สุดท้ายก็เลยเอาไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ให้เอาผิดกับน้องใบปอคนเมื่อสักครู่ค่ะ
ที่เป็นรูปโปรไฟล์ที่โดนหลอกก็คือปกไม่ตรงกับหน้านั่นแหละ

คุณเอ็มเนี่ยไปแจ้งความข้อหาคือช่อโกงนะคะ
แสดงตนเป็นคนอื่นแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ดูสิคุณผู้ชมซ้ายกับขวาหน้ากับหลังคุณผู้ชมเปรียบเทียบเอาเองนะคะ
ทีนี้ใบปอสาวแสบด้านขวามือเนี่ยนะคะ
เธอไม่ได้หลอกคุณเอ็มคนเดียวนะ
หลอกเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี

เราก็เลยไปเลยค่ะบุกไปที่ร้านข้าวมันไก่ไปคุยกับคุณสงวนหงษาอายุยี่สิบเก้าปี

เขาบอกว่าเขาก็ถูกหลอกเช่นเดียวกัน
สูญเงินไปกับสาวใบปอเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เพราะอะไรเพราะว่าสาวใบปอเนี่ยขยัน
ทำงานขยันประหยัดแต่ไม่ซื่อสัตว์แล้วก็ไม่อดทนนะคะ
ไปสามเดือนเริ่มขอยืมเงินจากหลักพัน
หลักพันสู่หลักหมื่นหลักหมื่นสู่หลักแสน
แล้วสุดท้ายคุณเปิ้ลบอกว่าสาวใบปอ
ชวนเขาเล่นแชร์ด้วยนะแต่กลับเบี้ยวเงินไปอะค่ะ
ที่สำคัญมารู้ทีหลังสาวใบปอเนี่ยวีรกรรมยังไม่หมด
แอบอ้างกับคนอื่นว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่
ส่วนคุณเปิ้ลเป็นลูกจ้างคุณดูสิมันกลับตลปัดกันแบบนี้นะ
ทีมข่าวตรวจสอบพบว่าสาวใบปอมีพฤติกรรมโกงเงิน
สาวคนอื่นอีกประมาณเจ็ดหมื่นบาท
รวมแล้วตอนนี้ใบปอคนที่ตกเป็นเหยื่อใบปอเนี่ยหกรายแล้ว
ทั้งใบปอตัวจริงที่ไปหลอกเขาก็มี
แล้วใบปอที่ไปเอารูปคนอื่นไปหลอกเขาก็มี
เป็นพฤติกรรมเดียวกันนะฮะ
ต้นเหตุจากการที่ไว้ใจโดนเธอทำลายจนหมดตัว

มากนะคือเราเห็นใจคนโดนหลอกแหละคุณคนโดนหลอกไม่ใช่คนโง่นะ
เขาแค่เป็นคนดีที่ไว้ใจคนอื่นแล้วเชื่อว่าคนอื่นจะไม่ทำร้ายเขา
ดิฉันนี่รูปโปรไฟล์กับปกเนี่ยตรงกัน
จริงหรือเปล่า เป็นรูปลูก